คุณผู้ชมคะถ้าจะพูดถึงเรื่องของงานศพแน่นอนค่ะเป็นงานแห่งความโศกเศร้าเพราะว่าเป็นความสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก
แต่ว่างานศพบางงานเขาสนุกนะคะเพราะว่าก่อนเสียชีวิตสั่งเสียลูกหลานเอาไว้ว่า จัดให้สนุกเอาให้เต็มที่ใช้ชีวิตคุ้มแล้ว
พาไปดูงานศพของคุณยายปรานีธิระประพาพรอายุหกสิบหกค่ะที่วัดอ่างศิลาอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะ

ว่าเป็นงานศพเชื่อว่าคุณผู้ชมเดาไม่ออกว่านี่คืองานอะไร

ใช่เพราะว่าแต่งตัวสีสันเนี่ยค่ะนางฟ้า
แต่งตัวสีสันสีชมพูสีสดนะคะเตางอยก็มีสามสิบยังแจ๋วก็มา
เนี่ยค่ะก็เต้นกันสนุกเลยค่ะอย่างที่บอกค่ะว่าผู้เสียชีวิตเขาได้สั่งเสียเอาไว้บอกว่าเขาใช้ชีวิตคุ้มแล้ว
งานศพไม่อยากให้ใครเศร้าอยากจะให้สนุกกันอย่างเต็มที่ก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะ
วงดนตรีร้องเพลงเต้นกันสนุกเลยนะคะ

นี่เป็นขบวนแห่ศพรอบเมนนะคะ

เห็นไหมข้างหลังนั่นเมเลยเนี่ย อ่า อ๋อ
เป็นงานศพของคุณยายปรานีนะคะ
ธิระประพาพรอายุหกสิบหกค่ะ
แล้วก็ภายในงานมีนายกเทศมนตรีเมืองอ่างศิลานายทวีปกรณียกิจ
มีอดีตกำนันตำบลเสม็ดนายวินัยพ้นภัยผ่าน
นำพวงหลีดมาไว้อาลัย

ลูกหลานที่มีอาชีพแตรวงชื่อวงประสิทธิ์สังฆีต
ก็รวบรวมสมาชิกในวงห้าสิบคน
แตรวงมาเวียนรอบเมนเลยนะคะ
เพื่อนคุณยายก็แต่งตัวเป็นนางฟ้ามารำกันแบบนี้ค่ะ
หลานชายคุณยายนายพิชพลธิระประพาพรอายุ
สิบเอ็ด บอกว่างานศพของคุณยายวันนี้ลูกหลานใส่ชุดขาวมา
ลูกหลานเองก็ไม่ใส่สีดำ
เพราะคุณยายสั่งเอาไว้อยากให้สนุกห้ามเศร้า

ก่อนเสียชีวิตย่าก็ บอกประมาณว่าอยากจะให้สนุกสนานครับ

แล้วก็เคยย้ำว่าเขาใช้ชีวิตมาคุ้มแล้ว
แล้วก็มีอายุที่เยอะที่สุดในบรรดาพี่น้องทุกคน
ก็เลยรู้สึกว่าเราไม่อยากให้มีความโศกเศร้าครับ
เพราะว่าไม่อยากทำให้เขาเป็นห่วงในวันที่จะต้องจากเราไป
อยากให้เขาสบายใจว่าเรามีความสุขเราอยู่กันได้เรารักกัน
แล้วก็จะมาร่วมสนุกสนานที่จะส่งเขาไปสวรรค์ร่วมกัน มาแก่ค่ะมาเอาบุญด้วยกันค่ะ วันนี้เรามา
เล่าเรื่องคุณยายปรานีผู้เสียชีวิตให้ฟังนิดนึงนะคะ
ขนาดรูปหน้าโรงศพคุณยายยังนี่

คุณยายดูแบบสนุกสนานดู
คุณยายเสียชีวิตเมื่อวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
หลังเข้ารับการรักษาตัวจากอาการป่วยแต่ช่วงที่มีชีวิตเนี่ยค่ะ
คุณยายปรานีเป็นคนสนุกสนานร่าเริงมาก
มีกิจกรรมในไลน์กลุ่ม

นางฟ้าจะมีแต่ผู้สูงวัยทั้งนั้นเลยค่ะในกลุ่มนี้นะคะก็จะเป็น
อาสามีงานรื่นเริงอะไรก็นัดกันไปร่วมงานไปช่วยกันทำบุญ
รำหน้านาคงานบวชงานผ้าป่างานกระถิ่นไปช่วยงานบุญอยู่บ่อย
วันนี้กลุ่มเพื่อนนางฟ้าสายบุญก็เลยมารำหน้างานศพของคุณยายปรานีนะคะ
คุณยายก็จะไปช่วยงานไปรำไปแห่ไปอะไรอย่างนี้อยู่บ่อย
ส่วนลูกหลานก็มีวงแตรวง วันนี้งานศพคุณยายก็เลยเนี่ยเป็นแบบนี้ ใช่ค่ะ นะคะ